เรื่องของโจรเสื้อกันฝนที่ไปบุกชิงทองในย่านน้องแข็ม
ล่าสุดคือทนแรงกดดันไม่ไหวเจ้าหน้าที่ก็กดดันหนักด้วย
ก็เลยประสานเข้ามอบตัวนะคะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์วันที่เขาเข้าไปบุกชิงทอง
ซึ่งเขาก็มอบตัวแล้วก็สารภาพว่าที่ทำลงไปเป็นเพราะว่า
หาเงินเล่นเกมออนไลน์ระหว่างรอสัมภาษณ์งานเพราะเขาเพิ่งเรียนจบช่างไฟฟ้า
แหมมีวิชาความรู้ติดตัวมานะคะแต่ว่าไม่ทำให้เป็นประโยชน์นะ
นายจีราวุฒิหรือเจวงแสงหรือเจอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นผู้ต้องหา
ที่ได้สวมหมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อกันฝนนะคะ
และได้ใช้อาวุธประแจเลื่อนเข้าไปชิงทองน้ำหนักห้าบาทในร้านทองทวีชัยเก้า
ถนนบางบอนสามกรุงเทพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ในที่สุดแล้วเขาก็เข้ามอบตัวกับตำรวจสอนอสแหมดำ
แนะนำว่าลูกชายไปมอบตัวเถอะ
จะได้ไม่ต้องคอยหลบหนีอีกนะคะ
และที่ผ่านมาก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบที่แวะเวียนมาดูในบริเวณโดยรอบมาตลอด
จึงได้ประสานเข้ามอบตัวกับร้อยตำรวจเอกประเสริฐภูลแก้ว
รองสารวัตรสอบสวนสนสแหมดำเพราะรู้จักกันค่ะ
นายเจเนี่ยนำของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุมาพบกับพนักงานสอบสวน
และสารภาพว่าเป็นบุคคลตามภาพกล้องวงจรปิด

มารับตัวเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของสน.หนองแขมนะคะ นายเจเขาให้การบอกว่าวันก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ของพ่อนี่แหละไปก่อเหตุส่วนหมวกกันน็อกก็หลังก่อเหตุแล้วโยนทิ้งไปข้างทางแล้วค่ะส่วนเสื้อกันฝนก็เผาทำลายริมทางด้วยที่ย่านบางน้ำจืดจากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดในหมู่บ้านย่านพระรามสองเดิน ค่ะ
กลับบ้านย่านบางบอนแล้วก็นำทองที่ชิงมาเนี่ย
ไปขายได้เงินกว่า แปดหมื่น บาทถามว่าเอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าเอาไปใช้เล่นเกมออนไลน์หมดภายในเวลาเพียงแค่สามวันค่ะ
เงินแปดหมื่นเนี่ยนะใช่ค่ะนายเจเนี่ย
เพิ่งเรียนจบปวชแผนกไฟฟ้ามาด้วยนะคะตอนนี้ยังว่างงานอยู่
คือกำลังรอเรียกสัมภาษณ์งานว่างั้นเถอะระหว่างนี้ก็เลยอยากหาเงินมาเล่นเกมก่อน
แล้วก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นแต่หลังจากก่อเหตุไปได้สามวันรู้สึกผิด
ก็เลยเล่าให้พ่อฟังนี่แหละพอพ่อรู้จักกับตำรวจก็เลย
พามาประสานมอบตัวนะคะ พ่อก็ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกมามอบตัวโทษหนักก็จะได้กลายเป็นเบา
ท้ายที่สุดก็ถึงยอมมอบตัวนะคะ